แต่เรื่องต่อไปเป็นเรื่องเตือนภัยเตือนภัยจริงเรื่องของการปลูกไม้ด่างไม้สีที่ตอนนี้มันเป็นมันมีราคาสูง
เพราะว่าขโมยขจนก็ยังคงออกอารวาสล่าสุดเนี่ย ที่ชัยนาธมีสองขโมยแสบแอบย่องมายกกระถางต้นไม้ไปอีกแล้ว
นี่คุณเห็น ไหม เหตุการณ์แบบเกิดขึ้นเร็วมากเลยเข้ามายกยุบปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย ค่ะ ดูสิคะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ร้านสวนสวยด้วยกระถาง โอ้โ ฮ ครับ เออ
อยู่ที่ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ ไปพบกับเจ้าของร้านคุณโสภาสุตวัฒน์
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยโดนโจรมาขโมยต้นไม้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคุณ สามแล้ว สามแล้วเหรอ
ก่อนหน้านี้เขาไม่มีกล้องไงแต่ครั้งนี้ติดกล้องแล้วค่ะติดกล้องแล้วก็ทำกรงไว้แล้ว
แต่ยังย้ายต้นไม้เข้าไปไม่หมด คือกำลังทำอะคุณเข้าใจ ไหมคือโดน ขโมยแล้วก็เลยทำกรงโอ้ เออ เข้าใจ
จะได้ล็อกกรงไว้นะคะแล้วก็ติดกล้องด้วยแต่ด้านถูกขโมยซะก่อน
มูลค่าความเสียหายที่ถูกขโมยไปเนี่ยเป็นต้นบอนนะสามครั้งนะ ที่ถูกขโมยไปมูลค่าเกือบสามแสนบาท โอ้
ครั้งอะ แล้ว คุณดูเนี่ยต้นไม้ที่เขาปลูกมันมีราคาไง นะ ครั้งที่สามกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ก่อเหตุได้ค่อนข้างชัด สามครั้ง แล้วอะใช่
แบบที่เราเห็นนะคะ เป็นชายสองคนอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ขับรถกระบะมาจอดที่หน้าร้าน ครับอืม
แล้วก็ค่อยๆเดินมาเลือกหาต้นบอนไซไซส์แม่เลยนะคุณ ไม่ใช่อันเล็กนะเอาไปสองต้นพอได้แล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถหนีไปเลยเออ
คุณดูนี่เห็นไหมเห็นไหม ส่วนต้นที่ถูกขโมยไป โอ้โหเป็นต้นบอนไว้ลาวาแล้วต้นบอนเพชรเจ็ดสี แพงแน่เลย
มูลค่ากว่าเจ็ดหมื่นบาท โอ้โห เจ็ดหมื่น ฟังชื่อดิราคาสิมันเจ็บใจไหมอะแล้วผู้ก่อเหตุยังทิ้งร่องรอยเห็นไหมฮะ
รอยดินโครนของต้นไว้ลาวาเอาไว้ให้ดูต่างหน้ามันเจ็บหัวใจ
เบื้องต้นคุณโสภาไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพสันคบุรีแล้วนะคะ
คาดว่าอีกไม่นานแน่นอนจับคนร้ายได้ค่ะคุณเดี๋ยวนี้ต้นไม้มันเป็นของมีค่า
จริง แล้วมันขโมยง่ายอะ ยกไปแล้วก็ขึ้นรถเอาไปเลยอะ
มันไม่ต้องงัดเงิดอะไรเลยอะคุณนึกออกไหมมันขโมยง่ายแล้วมันแบบ
คนเจ้าของอะเจ็บปวดนะเพราะเขาก็พยายามที่จะทำวิธีการป้องกันแล้วเนี่ย
ลูกกรง แต่ต้นไม้มันจะย้ายเข้าไปในกรงทั้งหมดมันทำไม่ได้คุณ
โอ้โหแล้วที่เอาไปเนี่ยราคาแพงด้วยนะผมว่า เขาเขาเขาน่าจะรู้ด้วยนะนี่นี่ก็แพง
รู้อยู่แล้วอะ มาขโมยไปสามครั้งอะเนี่ยเนี่ย ต้นของเขาก็คือมีราคาทั้งนั้นเลยอะ ใช่ไหมใช่ไหม
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่าตอนนี้ขโมยต้นไม้เยอะมากนะคะ
ก็อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะย่ามใจแล้วก็ทำแบบนี้กันต่อไปอะ เนอะ
คือเจ้าของเขาพยายามป้องกันเต็มที่แล้วอันนี้ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่จริง
ที่จะตามเจ้าหัวขโมยมาลงโทษให้ได้นะครับ